เหตุการณ์ที่พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือคนที่ถูกเพลิงไหม้
จากเหตุการณ์รถบรรทุกน้ำมันเนี่ยพลิกคว่ำ
แล้วก็คว่ำอยู่กลางถนนในเมืองอเล็กซันเรียในอียิปต์
เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ประชาชนคือปกติเราจะเห็นแต่ไทยมุง
อันนี้ก็จะมีอียิปต์มุงด้วยเหมือนกัน
แล้วเกิดเหตุระเบิดขึ้นเพลิงไหม้เกิดขึ้นลุกลามอย่างรวดเร็ว
มีคนเสียชีวิตถูกเพลิงไหม้ย่างสดๆเนี่ยอย่างน้อย สิบ คนด้วยกัน
เบื้องต้นไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้กันก่อนครับ
นี่คือเสียงกรีดร้องของ ประชาชนบริเวณใกล้เคียงนะครับ
ก็ตกใจครับอยู่ๆก็เกิดระเบิดแล้วก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมา
กระทันหันขณะที่มีเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนจำนวนหนึ่งเข้าไปตรวจสอบ
ดูรถบรรทุกน้ำมันพลิกคว่ำขวางอยู่ที่กลางถนน
คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้โดยคนที่พักอาศัยบนอาคาร
ใกล้กันกับจุดที่เกิดเหตุในเมืองอเล็กซันเดรียของอียิปต์นะครับ
ภาพจากโทรศัพท์มือถือทำให้เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุครับ
ไม่กี่อึดใจไม่กี่วินาทีก็เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรง
เนื่องจากว่ามีน้ำมันเนี่ยรั่วไหล เปลวเพลิงนั้นลุกลามไปยังรถยนต์ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ
และมีความสูงหลายเมตรเปลวเพลิงที่เกิดขึ้น
แล้วก็กลุ่มควันดำพวยพุ่งขึ้นไปข้างบน
ทำให้ผู้ที่มุงดูเหตุการณ์รวมทั้งเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัย
ที่เข้าไประงับเหตุนั้นหนีตายกันแบบอลละหมานนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงอียิปต์ใช้รถดับเพลิงกว่า สิบ คันเข้าควบคุมเพลิงในครั้งนี้
แต่ว่าก็ทำได้แค่ควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดเท่านั้น
เพราะว่าต้องรอให้น้ำมันที่มีอยู่ประมาณ สามสิบ ตันเนี่ยเผาไหม้ให้หมดซะก่อน
ด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอียิปต์นั้น
รายงานว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับ
มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อยคือสิบคน

ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุนั้นยังอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับ
ก็ถือว่าโชคดีที่ยังไม่มีใครเสียชีวิต
เอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ประสบเหตุในครั้งนี้